คลัสเตอร์ของคุณมะตูมเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แล้วก็ลามไปถึงดราม่าในวงการบันเทิงต้องไปตรวจต้องไปกักตัวมากมาย
คุณมะตูมเองก็ปิดรับสื่อเพราะว่าต้องรักษาตัวอยู่อยู่พักหนึ่ง
อาการดีขึ้นอย่างที่เห็นเมื่อวานนี้เขามาไลฟ์ให้ได้ฟังกันครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ตอนประมาณบ่ายสองเพราะว่าตอนแรกก็โพสต์ก่อนไงว่าเดี๋ยวบ่ายสองเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ฟัง
ทีนี้ก็เลยมาเนี่ยค่ะแล้วเราก็อธิบายทุกอย่างเลยจริง ทุกเรื่องทุกเรื่องเพราะคนก็อยากฟังจากปากคุณมะตูมว่า
จริงหรือเปล่าคุณคุณทำแบบนี้จริงไหมคุณไม่รู้จริงไหมคุณปาร์ตี้คุณดื่มแอลกอฮอลจริงไหม
เขาก็อธิบายทุกอย่างแต่ว่าดราม่าในโซเชียลมันยังไม่ได้จบลงเท่านั้นหรอก
มันก็ ต่อความยาวไปอีกบานปลายอีกหลายประเด็นนะฮะก็เมื่อวานนี้โลกออนไลน์ร้อนแรงขึ้นมาทันที
แล้วก็เป็นคลัสเตอร์ที่มีการแพร่เชื้อต่อไปอีกหลายคนแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
บางคนก็ไปกดไลค์บางคนก็เข้าไปดูบางคนก็เข้าไปเม้นต์ในทิศทางที่
มีทั้งให้กำลังใจมีทั้งชื่นชมที่ออกมาอธิบายรับผิดชอบต่าง
ขอโทษแล้วก็ให้อภัยแต่บางส่วนก็เหมือนอารมณ์มันยังคงข้างอยู่
ก็เข้าไปต่อว่าตำหนิต่างนานาเช่นโอ้โหวงการบันเทิงอะเนาะ
ใช้วลีนี้บางคนก็บอกว่าปลอมมาก
ก็บอกว่าเอ๊ะเตรียมค่าปรับไว้หรือยังเพราะทำผิดกฎหมายมากมาย
ย้ำว่าเหล่านี้เป็นคอมเมนต์ชาวเน็ตนะครับ ถูกแต่เอาจริงเมื่อวานเนี่ยนะดีเจ
ก่อนสิอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะย้อนกลับไปดูว่าเขาชี้แจงอะไรบ้าง

หลังจากที่คุณอนุทินท่านรองนายกเองก็บอกว่าเออยืนยันว่าไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์จริงหรือไม่จริง

เขาชี้แจงแบบนี้ว่าคือไอ้งานบนลูฟท็อปไม่มีจริง
มันมีแต่น้ำผลไม้แต่ ถูกต้องแต่เขายอมรับว่าเขาไปดื่มต่อในห้องพักที่เขาเปิดไว้ในโรงแรม น้ำบ๊วย
แต่ว่าแอลกอฮอลนั้นก็ไม่ได้สั่งซื้อจากโรงแรมนะ

ปีมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันมีอยู่สามอย่างที่
สองดอกไม้สามเค้ก

มีแค่นี้พอเพื่อนเอามาให้เอาก็เปิดต่ออยู่ในห้องก็ถือว่ากินในห้องตัวเอง
เพื่อนฮิ้วมาเขาก็ออกห้องนั้นเข้าห้องนี้อะไรแบบนี้

ส่วนข่าวที่ว่ามันมีเรื่องของสารเสพติดมาเกี่ยวข้องไหม
ปาร์ตี้คุณมะตูมมีคนไปร่วมงานมากกว่าห้าสิบคน

ไอ้สามสิ่งไอ้สามเรื่องที่ผมบอกไป
ยาเสพติดในแบบกับคนที่มาห้าสิบคน
คุณมะตูมยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แต่คือขอบอกไว้เลยว่าที่พูดมาเนี่ยจริง

แล้วก็นายแบบเนี่ยนักข่าวไปถามนายแบบ
แล้วเขาปฏิเสธก่อนที่มะตูมจะออกมาชี้แจงอีก
แล้วคุณอริยาแล้วเรื่องที่บอกว่าเฮ้ยมีดารานักแสดงชายไปร่วมงานอันนี้จริงป่ะ
ก็เรื่องนี้ทางดีเจมะตูมตอนแรกเขาพูดถึงเรื่องคนที่ติดเชื้อก่อน
คือเขาบอกว่าแปดคนในงานปาร์ตี้เขาติดเชื้อ
แล้วแปดคนเนี่ยนะตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลหมดแล้วยกเว้นเข้าโอ๊ต
ทีนี้เขาก็เลยพูดประเด็นนี้ต่อว่าเรื่องเข้าโอ๊ตเหมือนกัน
ที่ตอนแรกบอกว่าไม่มีคนในวงการบันเทิง
คืออันนี้มะตูมขอโทษจริงเพราะว่ามะตูมไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นดาราเป็นศิลปิน
เนื่องจากว่าข้าวโอ๊ตเป็นแฟนของน้องผู้หญิงที่มะตูมสนิทที่มะตูมรักมาก
แล้วก็มาด้วยกันคือไม่เคยถามมาก่อนเลยว่าเขาเป็นทำงานในวงการ
คือเราเองก็ไม่ทราบว่าเขาโอ๊ตเขาเป็นบอยแบนเป็นนักแสดงอะไรมาก่อนแล้วก็ไม่ทราบอะเนาะ
คุณมะตูมเองก็ไม่ทราบก็เลยออกมาอธิบายว่าเขาไม่ทราบ
แล้วก็เลยบอกว่าไม่มีดารานักแสดงไปร่วมงาน
ซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาอธิบายกับเรื่องของข้าวโอ๊ตแหละนะฮะแล้วก็ขอโทษเรื่องของข้อมูลที่พูดไปอาจจะเข้าใจกันผิดนะฮะ
ส่วนเรื่องของอาการป่วยเนี่ยนะฮะตอนนี้รักษาตัวมาสิบห้าวันแล้วยังมีเชื้ออยู่แต่อาการแทรกซ้อนไม่มีแล้ว
ร่างกายก็แข็งแรงดีนะฮะยังพบว่ามันมีซากเชื้ออยู่บ้างก็ตัดสินใจอยู่ต่ออีกสักระยะเพื่อตรวจให้มันแบบหายขาดไปเลย
ส่วนเพื่อนที่บอกว่าแปดคนหายแล้วแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดแล้วเหลือเข้าโอ๊ตคนเดียว
แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาอธิบายคือเรื่องของวุฒิการศึกษา
ใช่คือเขาพูดแบบนี้เพราะว่าในโลกโซเชียลไปบอกว่าเขาจบศิลปากรถูกไหม

ตูมบอกไม่เคยบอกเลยไม่เคยพูดเลยว่าจบศิลปากร
แล้วก็ชี้แจงว่ามะตูมเนี่ยจบทางเยอรมันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบแล้วก็คือเท่ากับมต้น
แล้วก็ไปต่อสายอาชีวะแต่ว่าสายอาชีวะไม่จบ
ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการใบปริญญาเขาต้องการหาเงินมากกว่า
ถ้าเทียบเท่าคือจบแค่มสามมาซึ่งเขาก็ไม่เคยพูดว่าเขาจบอักษรศิลปากรเขายืนยันนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการจัดหาวัคซีนโควิดสิบเก้า
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเองก็วางแผนในการจะฉีดวัคซีนการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยในเดือนมิถุนายน ค่ะ
ครอบคลุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศ แล้วก็มีแผนที่จะจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นด้วย
เพื่อมาที่จะใช้ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะฮะเนื่องจากว่ามีการระบาดที่สมุทรสาครเยอะ
แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็ดีขึ้น
สามารถควบคุมได้นะครับ ร่วมกับเรื่องของการค้นหาเชิงรุก
ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องหาวัคซีนมาก่อนแผนเดิมในเดือนมิถุนายน
ก็คือใช้แผนเดิมไปก่อนพร้อมยืนยันด้วยว่าการจัดหาวัคซีนไม่ได้ล่าช้า
ตามที่บางคนวิจารณ์อยู่นะฮะ
มีกระแสมาไงเพราะว่าตอนที่ข่าวออกมาเนี่ย
ว่าไทยเราจะได้ฉีดวัคซีนได้เร็วก็คือเดือนกุมภาวันวาเลนไทย
แต่ทีนี้ต่อให้มันไม่ทันวาเลนไทยเนี่ย
ต่อให้ฉีดไม่ทันวาเลนไทยก็ถือว่ายังอยู่ในแผน

ถูกต้องถูกต้องแล้วก็พร้อมแหละพร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะให้บริการนะครับ
ทีนี้พอถามถึงเรื่องของวัคซีนล็อตแรกเร่งด่วนจากแอสต้าเซเนกา
ที่ระบุว่าจะนำเข้ามาจากเอเชียแทนยุโรปหลังมีปัญหาการขนส่ง
คุณอนุทินก็บอกว่าไม่อยากจะบอกแหล่งที่มาอะไรที่มาเพิ่ม
เหนือจากแผนเดิมในเดือนมิถุนายนก็ดีอยู่แล้วนะเต็มที่เลย
ถ้าได้มาคือสองล้านโดสจากทุกแหล่งรวมกัน
ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลแต่ถ้ามีความชัดเจน
วัคซีนส่งออกมาจากประเทศผู้ผลิตมายังไทยเมื่อไหร่จะแจ้งทันที
ซึ่งคุณอนุทินเองก็ย้ำว่าอย่าเอาการเมืองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ส่วนเรื่องของการระบาดล่าสุดเราอัปเดตให้ฟังไปแล้วว่า
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันนี้เป็นเท่าไหร่
ใช่ ก็คือตามที่รายงานไปข้างต้นจากสบคคือห้าร้อยสี่สิบแปดราย
ค่ะแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องที่ทางทั้งสมุทรสาครเอง
ใช้วิธีการตรวจเชิงรุกใช่ไหมที่บอกว่าตรวจแรงงานไปหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่ารายแล้ว
อย่างเขตฝั่งทนเนี่ยลุยตรวจไปเนี่ยนะแปดสิบสี่โรงงาน
คือตรวจไปแล้วกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย รายจากจำนวนทั้งหมด สามหมื่นสองพัน ราย
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อรวม สี่สิบหก ราย
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลเป็นข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะเขาก็บอกว่า
พื้นที่ที่มีผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพไล่มาสูงสุด
ก็คือเขตบางขุนเทียนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดราย
รองลงมาก็คือเขตภาษีเจริญ สี่สิบเก้า ราย

เขตบางแคร์ สามสิบ ราย แล้วก็เขตบางพลัด ยี่สิบเจ็ด ราย
แต่ว่าในกรุงเทพมหานครมีอยู่สองเขตค่ะ

ก็คือหนึ่งเขตสัมพันธวงศ์กับสองเขตสะพานสูง